คุณผู้ชมครูนั้นเดินไปถีบเด็กนักเรียนสองคนนะครับ
เนื่องจากว่าเตือนมาแล้วเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ฟัง
เพราะว่าคุยกันภายในห้องนะครับล่าสุดครูคนที่ถีบก็ออกมาชี้แจงแล้ว
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ในวันนั้นฮะ ไปเร็ว เอา เหมือนจะเอาไปทำไมที่ฉันออกไปซื้อของ ไปอยู่ข้างนอกไปอยู่นี่
นี่ครับคุณผู้ชมค่ะถีบเลยนะนี่ครับคุณครูนะครับ
ครูผู้หญิง เดินเข้าไปที่โต๊ะนักเรียนสองคนที่อยู่หลังห้องครับ
ชี้หน้าแล้วก็ถีบนะครับในข่าวบอกว่าถีบที่ขา
ของนักเรียนคนแรกจากนั้นถอยกลับมา แล้วก็ถีบนักเรียนชายอีกคนที่นั่งถัดกันไป
แล้วก็ไล่ทั้งคู่ครับให้ออกไปจากห้องเรียนนะครับ
เจ้าของคลิปนั้นโพสต์ข้อความบอกว่าครูทำเกินกว่าเหตุไหม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนที่มหาสารคามนะครับ
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ครับคนก็เข้ามาวิจารณ์
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าการกระทำนั้นก็ดูรุนแรงนะครับคนส่วนใหญ่ ที่เข้ามาคอมเมนต์มองว่าครูทำเกินไปก็ขึ้นชื่อว่าโซเชียลมีเดียอืมค่ะ
ความเห็นเป็นสองฝ่ายเป็นเรื่องปกตินะครับบางส่วนซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยเนี่ยก็มองว่าแหมก็คือครูไปเตือนแล้วถูกไหม แล้วก็เด็กอาจจะเป็นเด็กผู้ชายด้วยครูผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่ะ
ล่าสุดครับทีมข่าว ลงพื้นที่ไปสอบถามผู้บริหารของโรงเรียนแห่งนี้ครับ
เบื้องต้น ทางผู้บริหารโรงเรียนก็ชี้แจงนะครับบอกว่าได้เรียกให้ทางครู
และผู้ปกครองมาคุยกันเรียบร้อยครับตกลงกันแล้วทางครูก็ขอโทษจบด้วยดีฮะ
ผู้ปกครองก็ไม่ได้ร้องเรียนอะไรผู้บริหารก็เลยไม่ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะ ครับในภาวะอย่าง เงี้ยมัน
ส่วนตัวคุณครู ที่ปรากฏ ในคลิป ถีบ เด็กเนี่ยยอมรับบอกว่าทำจริงเหลืออดจริงๆ บางบางทีก็ท้ออะนะ
กับการกระทำของเด็กนักเรียน จนอาจจะลืมตัว ไปนะครับแล้วก็รับปากว่า จะ ไม่ทำแบบ นี้อีก คนที่เป็นครู ท้อนะ บางทีก็ เหลือบมองเฉ
จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสอนนะครับ คุณ ผู้ชมครับ ลองไปฟังเสียงหน่อยฮะมอง มองเด็กเฉยๆมอง การกระทำแต่มันมันมันอดไม่ได้
การลงโทษเด็กในบางทีก็มีบู๊มีอะไรบ้างเนาะก็คือบู๊เป็นเด็กผู้ชายอะไรประมาณนี้
อืมบางทีก็อยากมองเฉยๆอืมมองมองเด็กเฉยๆมองการกระทำ
แต่บางทีมันมันอดไม่ได้เนอะด้วยด้วย ด้วยความเป็นครูเนาะ
มันมันแบบสอนให้เราต้องแบบต้องจ้ำจี้เด็กอะ อืม ค่ะ นี่ครับคุณผู้ ชมคลิปที่เป็นดราม่านะครับ
แต่ครูก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับขอโทษไปที่เรียบร้อยนะครับ
พ่อแม่ก็ไม่ได้ ติดใจอะไรในส่วน นี้นะฮะ อืมค่ะ อ่า แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะคะ
ในวันนี้นะคะแชร์กันไปมากทีเดียวค่ะอะดิฉันอยู่ที่โรงเรียนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะแต่